มาดูเหตุการณ์นี้ครับคือมีต้นอินทพลัม
ต้นหนึ่งนะอยู่ในสวนยางที่อุดรคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันคดงองอคล้ายพญานาค
แน่นอนล่ะชาวบ้านเห็นต้องไปเลยจะไปขอโชคขอลาภ
แต่มีป้าท่านหนึ่งอ้าวโดนอะไรแฝงร่างไม่รู้ฮะ
สิไปหามาถวาย
ล้านบรูขอโสดคอใจเลยไหล
ยกไม้ยกมือรำเลยเมื่อสักครู่นี้ฮะป้าสุบินนะ
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าป้าเป็นใครแล้วโดนอะไรเนี่ย
แต่มันเกิดขึ้นระหว่างที่กลุ่มชาวบ้านพากันไปขอโชคขอลาบ
จากต้นอินทพลัมที่มีก้านใบแปลก
คุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหมคดคดงองอคล้ายพญานาค มันอยู่ในสวนยางพาราตำบลบ้านจานอำเภอบ้านดุงที่อุดรครับ
ผู้หญิงเสื้อส้มเมื่อสักครู่ป้าสุบินนี่แหละอายุห้าสิบแปดปีเหมือนจะโดนอะไรแฝงร่าง
จู่ก็ป้าแกบอกขนลุกนะนี่ป้าสุบินขนลุกแล้วก็หัวสั่นร้องไห้ฮือฮือ
ยกไม้ยกมือแบบนี้คุณผู้ชมลองดูว่ามือป้าสุบินแกชูเป็นนิ้วอะไรนะทำท่าเหมือนพญานาคเนี่ยเลื้อยอยู่พักใหญ่
แล้วสักพักหนึ่งป้าก็กลับมาสู่ ภาวะปกติครับ
สุบินท่านเชื่อว่าถูกปู่ศรีสุโธแฝงร่าง
กลุ่มชาวบ้านเนี่ยนำทูบมงคลมาจุดเพื่อขอเลขเด็ดกันเลยครับ
เดี๋ยวลองไปดูหน่อยว่ามีเลขอะไรบ้างนี่เลขการทูบครับ ครับ

สำหรับต้นอินทผลัมแปลกต้นนั้นเนี่ยมีอายุสามปี
ปลายใบนับได้สิบเก้าใบ
ชาวบ้านเดี๋ยวจะเอาจำนวนใบ
รวมทั้งจำนวนเนื้อที่ของสวนยางพาราก็คือเก้าไร่
และเลขที่โอ้โหเลขเก้ามาเยอะมากพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย

เลขที่อยู่คือพื้นที่หมู่เก้าด้วยนะ ค่ะ

แล้วก็สิบเก้าอันนั้นจำนวนปลายใบเนี่ยเอาไปเสี่ยงโชคครับโอ้โหนี่